ตอนนี้ผู้ก่อเหตุกำลังทำร้าย
กำลังทุบหลังคาบ้านนะครับ
ดูเหมือนว่าจะโดดลงนะครับตอนนี้

คนร้ายจี้เข้าไปเลยจี้เข้าไปครับ
คนร้ายมีอาวุธนะครับคนร้ายมีอาวุธ
ให้เจอก่อนระวังด้วย เทียนเทียน
ลงมาเถียนลงมาเถียนลง
ลงมาซ้าย ลงมาลงมา ผล อ่าเป็นผลแห่งการเสพยานะ
คนก่อเหตุนี้ชื่อเสถียรนะฮะอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เมื่อคืนนี้ครับปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
มีมีดด้วยนะมีดพระมีดอิโต้
พูดจาเหมือนคนเสียสตินะครับ

เถียนไปจุดไฟเผาบ้านตัวเองมาก่อนนะครับ
พื้นที่บ้านแก้งสมบูรณ์

ก็ต้องไปฉีดน้ำดับไฟบ้านที่กำลังถูกไฟลุก
ไม่ให้ลุกลามไปบ้านคนอื่น แล้วก็เอาน้ำจากรถดับเพลิงนี่แหละ
ฉีดนายเสถียรไปด้วย เพื่อไม่ให้คุ้มคลั่งมากไปกว่านี้
พยายามพูดจาให้ลงมาให้วางมีดนะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าไม่เป็นผลนะครับ
สุดท้ายตำรวจต้องใช้ไม้งามใช้โล่ปีนขึ้นไปบนหลังคานะครับ
นี่ฮะเพื่อไปเอาตัวนายเสถียรลงมา แล้วก็เอาลงมาได้นะ
ความท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์
มีนายเอาตัวนี้หน้ามันจะแข็งอยู่มีนาย ตัวนั้นมันอยู่ไว้นั่น
เอาเอาเล็กมาครับครับเล็กเล็กเล็กเล็กเล็ก
เอาตัวลงมาได้ก็ต้องช่วยเหลือทำแผลก่อนนะฮะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
หลังรถตำรวจนี่แหละครับนายเสถียรนะครับ
บาดเจ็บนะฮะถูกสังกษีบาด

ต้องคุมตัวไปแต่ว่านายเสถียรก็เออะโวยวายยังพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่นะฮะ
ทรมานเลย
คือจากการสอบสวนเนี่ยพบว่านายเสถียรเขามีปากเสียงทะเลาะกับคนในครอบครัวเรื่องที่ดินนะครับ
แล้วก็เครียดนะฮะพอ
เครียดแล้วก็คลั่งไปจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ปีนหนีไปไปทุบหลังคาบ้านพี่สาวที่อยู่หลังติดกันจนเสียหาย
เสถียรเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเคยไปรักษาอาการทางจิตประสาทมาแล้วนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าอาการกำเริบหรือเปล่า
ทางคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้คุมตัวในเสถียรไปเก็บตัวอย่างปัสสาวะนะครับ
เดี๋ยวรอผลตรวจอยู่ว่ามีการเสพยาหรือเปล่า
ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับเนื่องจากบ้านที่เผาเป็นบ้านของตัวเองนะฮะ
ส่วนที่ขึ้นหลังคาไปทุบหลังคาบ้านของพี่สาวเขาเนี่ย
ต้องรอว่าพี่สาวจะเอาเรื่องหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุในการคลุมคลั่งต้องรอผลการตรวจปัสสาวะว่าเสพยาหรือเปล่า

อืม ครับครับ โอ้โห